มาดูเรื่องของแรงงานไทยในอิสราเอลที่เดินทางกลับมาอย่างเช้าวันนี้ฮะ
ก็มีเครื่องบินของกองทัพนะบินไปแล้วเดี๋ยวจะไปรับแรงงานไทยอีกหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคน
แล้วก็จะกลับมาถึงพรุ่งนี้บ่ายแต่ทีนี้พูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือ
เอาจริงที่ผ่านมาเราเคยอ่านข่าวผู้หญิงคนไทยที่อยู่ที่อิสราเอล
พี่แจ๋มที่บอกว่าพี่แจ๋มเป็น center เป็น hub ของความช่วยเหลือต่างๆ

โหลพี่แจ๋มติดขัดเรื่องพาสปอร์ตอะฮัลโหลพี่แจ๋มเนี่ยช่วยพาออกไปจากจุดสีแดงที
แจ๋มนี่แหละคือเป็นนางฟ้าในสงครามจริงค่ะ
เป็นคนเขาเรียกว่าเป็นวีรสตรีไทยในอิสราเอล
ที่ช่วยเหลือคนอิสราเอลก็ช่วยมาได้เป็นร้อยชีวิต
ช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลมาได้เป็นร้อยชีวิตลองดูหน่อยค่ะ
ไม่รอแล้วค่ะ แม่แจ๋มกับแม่น้องบุกเข้าไปเอาเลยค่ะ

ไม่ผูกไม่ได้หรอกมันมีรถถังอยู่
ไม่เป็นไรเขาให้เราเข้ามาเข้าไปตรงนี้

ระวัง ค่ะ นี่คือรถถัง
เขาปล่อยให้เราเข้ามาเราเข้าได้
โอ้ยลุ้นมากเลยพี่น้อง
ไปสวัสดีค่ะขึ้นรถเลยค่ะ
ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้

ไปไปน้ำกันแล้วครับเลยมาแรงเอกสิบินคือกัน โอ้โห นี่ขับสวนรถถังทหารเลยนะ คุณผู้ชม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
การช่วยเหลือของพี่แจ๋ม พี่แจ๋มไม่กลัวตายเหรอ กลัวสิแต่วันหนึ่งเราก็ต้องตายอยู่ดีเพราะฉะนั้น ก็อยากทำความดีช่วยเหลือคนไทยเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ อืมอ๋อ ให้ดูแป๊บนึงนะคะ พอออกมา

ทุกคนส่งกำลังใจให้กับพี่แจ๋มเหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมพี่แจ๋มกลับไทยแล้วนะกลับมาส่งดวงวิญญาณของคุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายคุณแม่ของพี่แจ๋มเนี่ยจากไปด้วยโรคร้ายเมื่อวันศุกร์ที่๑๓ที่ผ่านมาค่ะแล้วเนี่ยพี่แจ๋มกลับบ้านมามาจากอิสราเอลมากราบศพคุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายแล้ววันนี้นะคะก็จะมี
เขาเล่าให้ฟังว่า เช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคมวันที่กลุ่มฮามาสบุกเข้ามาเนี่ย
บุกมาที่แคมป์คนงานของเขากราดกระสุนใส่เลยสาดกระสุนเข้ามา
นัดหนึ่งเข้าสะโพกเขาหนึ่งนัด เพื่อนคนงานก็มาช่วยเขาไว้นะ
หลังจากนั้นก็พากันไปซ่อนตัวอยู่หลายสิบคนเลย ระหว่างที่ซ่อนตัวอยู่
ปืนก็ดังสนั่นตลอดเพราะว่าทหารอิสราเอลยังกระชับพื้นที่ไม่ได้ในตอนนั้นครับคุณผู้ชม
ตอนนั้นพี่ชาตรีแกบอกแกเสียเลือดมากนะแทบหมดหวังแล้ว
ชาตรีอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวจะประ จะประสานทหารอิสราเอลมาช่วยนะ
แล้วก็คอยถามอาการบอกชาตรีอย่าหลับนะอย่าหลับเด็ดขาดนะ

คอยให้กำลังใจพี่ชาตรีตลอด
ติดตามไม่ให้ขาดการติดต่อกับพี่ชาตรี
แล้วพี่แจ๋มยังคอยเตือนด้วยว่าเหตุการณ์ข้างนอกมันโหดร้ายนะ
แต่ว่าทุกคนพยายามช่วยอย่างเต็มที่
ถ้าทหารเปิดทางเนี่ยเดี๋ยวพี่แจ๋มจะไปช่วยด้วยเลยนะ
แล้วก็บอกให้พี่ชาตรีเนี่ยสู้และเข้มแข็งไว้ครับ
กระทั่งบ่ายสามโมงวันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคมทหารอิสราเอลมาถึงจริงๆ
มาถึงในแคมป์คนงานแล้วก็นำตัวพี่ชาตรีส่งโรงพยาบาล
คนแรกที่ไปถึงโรงพยาบาลไปดูอาการพี่ชาตรีคือพี่แจ๋มครับ
ได้คุยกันว่าพี่ชาตรีอยากกลับไทย
และพี่แจ๋มก็อยากจะช่วยประสานสถานทูตให้
วันที่ออกจากโรงพยาบาลพี่แจ๋มก็พาพี่ชาตรีเนี่ยไปอยู่ที่บ้านสองวันเลยนะ
จนถึงวันที่ต้องขึ้นเครื่องกลับไทย
แจ๋มนี่คือต้องไปส่งให้ถึงสถานทูต
ต้องไปส่งให้มันให้มันโล่งใจให้มันสบายใจ
ว่าเออเราพาเขามาถึงที่ที่จะส่งกลับประเทศไทยแล้วนะ

ได้กลับบ้านได้มาเจอลูกเจอเมีย
ถ้าไม่มีพี่แจ๋มช่วยเอาไว้เนี่ย
เขาอาจจะหมดหวังไปตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมที่เขาโดนยิงแล้วครับ
มีมีเบอร์แกอยู่แล้วติดตามแกอยู่แล้วครับ
ก็เลยแชทหาทักหาอินบล็อกไป
แกก็คุยตลอดนะตามเรื่องให้ตลอด

ยังยังจะมีเพื่อนพี่อีกไหมที่ยังติดต่อไม่ได้

ส่วนหนึ่งก็อบพยพออกมาส่วนหนึ่งก็กลับบ้านแล้ว
เรือบางส่วนครับบางส่วนก็ยังอยู่ครับ
ตัวพี่เองหลังหลังจากนี้ก็จะไม่กลับไปแล้วเนาะ

คุยเรื่องพี่แจ๋มสักนิดนึงดอมเนี่ยก็จำแม่น
น้ำแข็งได้อ่านข่าวสองรอบเช้าเที่ยง
เคยได้ยินพี่แจ๋มนี่หรือว่ากับแม่น้องใช่ไหม
แม่แจ๋มกับแม่น้องเขาไปเป็นคณะทำงานช่วยเหลือให้ข้อมูลกระทรวงต่างประเทศ
กระทรวงแรงงานเคยเคยได้ยินชื่อเขาเขานั่นบ้างยัง มีเข้าไปเกี่ยวข้องไหม?
แม่แจ๋มกับแม่น้องเนี่ยเขามีประโยชน์มากนะ
กระทรวงแรงงานกระทรวงการต่างประเทศนะ
ลองถามเขาดูนะนะการจะช่วยเหลืออะไรยังไงเนี่ย
ผมว่าจะได้ข้อมูลจากสองคนนี้เยอะ
แล้วเป็นข้อมูลของคนที่อยู่ในพื้นที่เลย
เอาลองดูนะผมฝากแล้วกันนะครับ
หรือถ้าทำแล้วก็ดีใจแต่ว่าผ่านหูไหม
ผ่านนะว่าเขาได้ช่วยงานกระทรวงแรงงานกระทรวงต่างประเทศ

แม่แจ๋มกลับมาอยู่อยู่ที่ไหนนะที่มาเยี่ยมแม่เนี่ย
นั่นแหละลองติดต่อไปนะ นะครับคุณผู้ชมครับครับค่ะ
เผื่อผมว่ามันจะได้ประโยชน์นะ
ฝากด้วยกระทรวงแรงงานกระทรวงการต่างประเทศนะครับ